พามาดูเหตุการณ์คือมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะ
อายุไม่ถึงสองขวบนะครับเป็นลูกครึ่งไทยไนเจรีย
คุณแม่ของน้องเนี่ยต้องไปทำงานที่ประเทศแอฟริกาใต้
เพราะว่าไปกู้เงินนอกระบบมา นะครับ อืม
เจ้าหนี้เนี่ยนะครับก็เลยบอกแม่ว่าเอางี้เอาลูกสาวเนี่ยมาอยู่กับฉัน
เหมือนกับเป็นตัวประกันเอาไว้
เมื่อคืนนี้ครับคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่นั้นมีการไปช่วยเหลือน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฮะ มาเลย ออกไหมพี่ไม่มีสิทธิ์ไปกักลูกเขานะ พี่บอกว่ามันคนละส่วนค่ะพี่ ไม่ได้กักนี่คุณ สัญญาการเลี้ยงดูกันหมด อ่าไม่เกี่ยวเดี๋ยวรอคุยไม่รอคุยก่อน ไม่ต้องเอาประเด็น
เนี่ยคุณผู้ชมครับเขาบอกว่ามีสัญญากันอยู่ใช่ไหม เรื่องเป็นอย่างนี้ครับคือคุณต้นอ้อจากมูลนิธิเป็นหนึ่งนะครับเดินทางมาที่บ้านหลังนี้อยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองพร้อมกับเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวฉะเชิงเทราตำรวจสภ.อืม บ้านโพครับไปช่วยเด็กหญิงลูกครึ่งไทยไนจีเรียอายุประมาณขวบกับอีกสิบเดือนนะครับเจ้าของบ้านเนี่ยเลี้ยงไว้ แล้วก็เปรียบเสมือนเป็นตัวประกันหนี้สิน
ของเด็กนั้นยืมไป เจ้าของบ้านครับชื่อว่าป้านกไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปในบ้านแล้วก็ปฏิเสธว่าเด็กหญิงไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้ก็เลยมีการปะทะคารมกันอยู่สักพักเลยนะครับพร้อมกับมีการยื่นโทรศัพท์ให้คุณต้นอ้อ คุณต้นอ้อที่มาจากมูลนิธิเป็นหนึ่งนะครับคุยกับลูกสาวป้านก เพื่อจะชี้แจงว่าแม่ของเด็กเนี่ยมีการทำสัญญาให้เลี้ยงเด็กเอาไว้ เขาไม่ได้เอาเด็กมากักขังแต่อย่างใดแต่พอลูกสาวป้านกมาถึงก็เถียงกันอยู่พักใหญ่เลยครับตำรวจก็ยื่นคำขา
ให้นำตัวเด็กหญิงลูกครึ่งไทยไนจีเรียเนี่ยมาให้เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กไม่อย่างนั้นแล้วต้องคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับทั้งสองคนสุดท้ายก็เลยอุ้มเด็กหญิงส่งให้กับเจ้าหน้าที่ครับคุณต้นอ้อเล่าให้ฟังบอกว่าได้รับการร้องเรียนนะครับจากแม่ของน้อง แม่คือนางสาวเปิ้ลทำงานอยู่ที่แอฟริกาใต้ครับ บอกว่าไปยืมเงิน

ค่าในหน้าที่พามาทำงานก่อนด้วยคือ เอาจริงคุณเปิ้ลไปอยู่แอฟริกาใต้เนี่ย จ่ายหลายอย่างค่าใช้จ่ายหลายอย่างมากหนี้ก็เป็นใช่ไหม ต้องจ่ายค่าในหน้าด้วย ค่าเลี้ยงเด็กอีกนะฮะที่ป้านกนั้นเลี้ยงให้ก็เลยไม่มีเงินส่งให้ป้านกครับ ป้านกเลยขู่ว่าจะเอาเด็กส่งให้กับชาวกัมพูชาไปเลี้ยงครับ อืมค่ะ ค่ะอืมอืม อืม

แม่เด็กก็ไม่ได้แจ้งความหลังจากนี้จะให้พนักงานสอบสวนครับ
รวบรวมหลักฐานแล้วก็ติดต่อคุณแม่ของน้องซึ่งอย่างที่บอกว่าอยู่ที่แอฟริกาใต้เนี่ยนะครับ
ในการสอบถามข้อเท็จจริงแล้วก็จะเรียกฝ่ายเจ้าหนี้ก็คือฝ่ายป้านก
มาสอบสวนต่อนะครับกระบวนการเป็นแบบนี้แต่ว่าตอนนี้พาน้องออกมาแล้ว
น้องเป็นลูกครึ่งนะในข่าวบอกว่าลูกครึ่งไทยไนเจรีย
ค่ะ ก็ไปอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ก่อน เนาะ นะคะนะครับครับ